ท่านผู้ชมครับมีคุณป้าท่านหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดนะครับ
ป้าเนี่ยแกก็เอาเงินหมื่นบาทนะฮะ
สะสมเอาไว้เป็นปีอะนะ

ระหว่างทางขี่จักรยานยนต์ไปเสียหลักรถล้ม
ก็มีคนเข้ามาลักษณะเหมือนกับจะมาช่วยนะ

นี่ฮะที่เกิดเหตุครับคุณป้าบอกนะครับ
ยุ่งเลยตอนนี้เงินจะไปเสียภาษีด้วยนะครับ
นางบุญสวนแฝงพงศ์อายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นชาวบ้านหนองบัวอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
นี่ฮะก็ยืนให้การกับตำรวจสพศรีเทพนะครับ
ทั้งตกใจทั้งงุนงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง
หลังจากขี่จักรยานยนต์มาจากบ้าน
จะไปธุระที่บ้านนาน้ำโครมนะครับ

ป้าบอกว่าฝนมันตกลงมาปล่อย
ก็เลยมองเห็นทางไม่ค่อยชัด
ทีนี้จักรยานยนต์ก็เสียหลักล้มลงข้างทาง

ไปหาคุณป้าบุญสวนนะ
เพื่อนบ้านหลังจากรู้ข่าวก็มาสอบถาม

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันเยอะแยะนะครับ
บ้านหลังนี้ฮะบ้านของป้าบุญสวนนะฮะ
ป้าบอกว่าป้าเนี่ยมีอาชีพเป็นแม่ครัว
ทำอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนบ้านหนองบัวนะ
ค่าจ้างก็ได้ตามจำนวนนักเรียน

ก็มีรายได้ต่อเดือนเดือนละสี่พันสองร้อยยี่สิบบาท
เมื่อวานนี้เบิกเงินออมที่ฝากไว้กับโรงเรียน
จะเอาไปชำระภาษีเงินได้ที่ค้างไว้สองปี
รวมค่าปรับด้วยเป็นเงินก็คือหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยบาท
ป้าเอาเงินใส่กระเป๋าแขวนไว้ที่หน้ารถจักรยานยนต์
ป้าบอกปกติเนี่ยนะกระเป๋าเนี่ยที่ป้าแขวนเอาไว้เนี่ย
ปกติเวลาไปไหนจะใส่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์
แต่เมื่อวานเนี่ยเอาพระเครื่องหลวงปู่ทวดใส่กระเป๋ามาด้วย
ก็ไม่อยากเอาใส่ใต้เบาะรถ ไม่งั้นตัวเองต้องนั่งทับไง

ป้าบุญสวนบอกว่าระหว่างทางที่ขี่รถไปนะครับ
ก็ดูจากกระจกรถเนี่ยนะ เห็นมีผู้ชายสองคนขี่จักรยานยนต์ตามหลังอยู่
ไม่ยอมแซงสักทีทั้งทั้งที่ป้าก็ขี่รถไม่เร็ว
มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย ป้ารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างมันกระแทกหลังรถ
ก็เลยเสียหลักรถล้มข้างทาง
ตอนนั้นป้าบอกมันเหมือนกับโลกมันมืดไปหมดอะ
มันมองไม่เห็นอะไรอะมันหมุน มืดมึนไปหมด
ได้ยินเสียงผู้ชายสองคนเหมือนกับจอดรถลงมาดู
ทีแรกคิดว่าจะมาช่วยพยุงป้า แต่กลับไม่พูดอะไรไม่แตะต้องตัวป้าด้วยซ้ำ
แล้วป้าก็ได้ยินเสียงรถของเขาเนี่ยขี่ออกไป
จนกระทั่งมีพลเมืองดีคนอื่นมา มาช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่มา
พอป้าได้สติรู้สึกดีขึ้นอ้าวเงินที่ใส่ไว้ในกระเป๋าหายหมดเลย
แต่รถก็รถเก่าๆอย่างบ้านเรานี่แหละ เหมือนกับเขามาจากไร่จากนานี่แหละ มั่นใจว่าคือสองคนที่ตามเรามาเนี่ยก็เอาเงินไป ค่ะ แต่จำไม่ได้ค่ะ เป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นยังไง มันจะจะสามสิบกว่าปีนี่แหละดูดู แต่ดูกระจกหลังเรานะ ดูมองดูว่าแต่รถคันนี้ไม่แซงสักที ค่ะ
ปึ๊กก็เลยล้มล้มลงแล้วก็มึนไปเลย หลับตาไปเลย

แต่ไม่นานนะก็เสียงรถออกไป

ไม่ไม่พูดไม่คุยไม่มาแตะต้องเราเลยค่ะ
ก็นึกว่าเขาจะมาพยุงเราขึ้นมาเอาเรา

แล้วก็ได้ยินเสียงรถเขาออกไปเลย
ก็ให้เขาสงสารหน่อย

ลำบากแน่นอนเลยไปหากู้หายืมอีกเลย
ถ้าสวนลำบากแน่นอน

นี่ฮะคือที่เห็นป้าหัวเราะยิ้มเนี่ย
หัวร้อนทั้งน้ำตาใช่ค่ะ

ค้างเข้ามาสองปีรวมค่าปรับด้วย

ป้าเชื่อว่าไม่ได้เสียหลักล้มเองแน่ฮะ

จนรถป้าล้มแล้วก็คงจะตั้งใจมาดูว่าป้ามีทรัพย์สินอะไรอยู่ที่รถบ้าง
เพราะว่าไม่ช่วยแม้แต่พยุงป้ายังไม่ได้ช่วยเลย
รู้สึกตัวอีกทีเอาเงินหายหมดเลยนะฮะ

เดี๋ยวจะไปดูว่ากล้องวงจรปิดตามจุดเกิดเหตุต่าง

เพื่อจะหาตัวคนร้ายนะครับ